จากความมุ่งมั่นและตั้งใจที่อยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเองหลังเรียนจบ
ทำให้น้องกัสตัดสินใจไปร่ำเรียนวิชาการทำก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเก่าแก่ สี่สิบ ปี มาจากญาติคนสนิทค่ะ
จนวันนี้ร้านของน้องกัสได้เป็นรูปเป็นร่างและเสิร์ฟความอร่อยให้กับเหล่านักชิมทั้งขาประจำและขาจร
จนตอนนี้นะคะถึงเวลาที่นักเล่าเส้นของเราเนี่ยจะได้มาลิ้มลองรสชาติความอร่อยด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ

ชุดนี้นะครับผมก็จะมีหมูสด
ใช่ไหมครับหมูสดที่ร้านเราก็เป็นแบบเป็นสูตรแล้วก็หมักเหมือนกัน
แล้วก็มีตับใช่ไหมครับผมมีลูกชิ้น

ก็คือเส้นเล็กบะหมี่เส้นใหญ่เส้นหมี่แล้วก็มีผัก แล้วก็ผัก
สำหรับถ้าบางคนไม่รู้จะปรุงยังไงก็ลองใส่ไปก่อน

ใช่เนื้อต้องแพงกว่าเนื้อสองร้อยสิบเก้าบาท

ใช่ครับผมคือเริ่มจากเอาลูกชิ้นใส่ก่อนก็ได้ครับ
ชิ้นถ้าเกิดเป็นหมูเนี่ยก็ใส่เนื้อหมูสดลงไปด้วยเลยก็ได้

แต่ว่าบางคนเนี่ยคือถ้าเขาชอบตับแบบไม่สุกมาก

แต่ว่าถ้าเกิดแบบจะเอ้ยมันไม่ร้อนมันอะไรอย่างงี้ก็
ใส่เข้าไปได้ แต่ว่า ไม่จำเป็นก็ได้ สามารถใส่ ได้ ใช่ครับ

แต่ว่าเส้นเนี่ยบางทีแบบอย่างเส้นเล็กอย่างเงี้ย
ลวกเสร็จปุ๊บเขาจะติดเป็นก้อนกันอย่างนี้ครับ

แล้วกันได้ได้ง่ายหน่อยนะจากนั้นพอตรงนี้มันสุกปุ๊บเราก็จะตัก
ใส่เข้าไปเลยทีนี้ก็เลือกได้เลยว่าคุณจะชอบแบบน้ำเยอะน้ำขลุกคลิกหรือว่าแบบแห้ง ก็สามารถ ใช่
รับประทานได้นะครับผมตัวนี้ที่การแนะนำเลยไม่อยากปรุงก็ใส่นี่เข้าไปเลย แต่เดี๋ยวขอชิมก่อนที่จะปรุงก่อนแล้วกันนะว่าเป็นยังไงรสชาติของน้ำซุปของเขา ใช่ครับผม
เฮ้ยรสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้วนี่หว่า เออ ใช่ครับผมคือมัน ข้นอยู่แล้วด้วยเหมือนที่บอกแหละว่าเราใส่ทั้งกะทิลงไปด้วยแล้วก็สมุนไพรใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ข้นของมันเองอยู่แล้ว ระดับหนึ่ง อืม มัน มีความหอมของเครื่องเครื่องพะโล้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ผมแล้วก็มีความหวานมันของตัวกะทิที่ใส่เข้าไป เดี๋ยวลองแบบว่าเราใส่น้ำจิ้ม ใช่ครับผมใช่ครับ

ก็ได้เคี้ยวกรุบไปด้วย ใช่ครับผมลองใส่กากหมูไปด้วยเลยครับ ใส่
ในจานเราเนอะ นี่ฮะอืม ดีมากเลยใช่
กากหมูกรอบแต่ว่าไม่แข็ง

บางคนเจอกากหมูแข็งกัดเข้าไปนี่เจ็บฟันนะแต่อันนี้แบบ กรอบ แล้วก็นุ่มในตัวด้วย มันเจ็บเจ็บฟัน สั่นเลย

ก็ดีครับคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ว่าลูกค้าจะแน่นเยอะๆ
ก็จะมีแบบทั้งคนที่อยู่ในชลบุรีด้วยจาก
บางคนมาจากพัทยาจากศรีราชา

เคยเจอลูกค้าแบบใจถึงๆหน่อยขับรถจากรังสิตมากินร้าน โอ้โหอยากจะมากินอาหารที่เป็นรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับ สี่สิบ ปีจริงๆนะแบบอร่อย
คตเรามีจะย้ายไปอยู่กรุงเทพบ้างไหมจะได้คนค่อยกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีครับคือกำลังดูอยู่ว่าอยากเข้าอยู่กรุงเทพ
แต่ว่าเราจะเหมือนเราก็จะปรับตัวให้มันเป็นสมัยใหม่มากขึ้น
เราอาจจะไม่ได้มีหน้าร้านแต่ว่าเราจะเป็นเหมือนสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
สั่งออนไลน์แล้วก็ใช้การขนส่งเนี่ยคือไปถึงมือได้เลย
เพราะว่าจุดอ่อนของกรุงเทพเนี่ยมันคือว่า รถติด รถติด
มันเดินทางยากแล้วมันร้อนบางทีเข้าใจเลยนะ
เราเคยแบบฝึกงานทำงานโรงแรมทำออฟฟิศมันร้อนมันเหงื่อออกอย่างนี้
เราก็จะเปลี่ยนใหม่ส่งไปถึงมือทุกคนเลย

ต่อไปนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือคุณไม่ต้องขับรถเพื่อไปรังสิตไกลแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับหรือคุณไม่ต้องขับมาบางแสน

คลองกรุงเนี่ยจะไปคลองเมืองกรุงจริง

ใช่เดี๋ยวนี้ก็รับออกอีเวนต์รับออกงาน

คือแบบเห็นรู้เลยว่าบูธของคลองกรุงนะเนี่ย
ก็คือจะเอาคลองกรุงไปอยู่ในใจคนกรุง
แบบใกล้ตัวเขามากขึ้นใช่ไหมครับผม สำหรับใครนะคะที่ดูแล้วเกิดอยากไปตามรอยเฮียน็อตที่ร้านครองกรุงก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟอย่าเพิ่ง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

โดยสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวของร้านได้ที่
ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟได้ตลอดเลยล่ะจ้า
ส่วนตอนนี้เราไปทานก๋วยเตี๋ยวไก่กัน

ใกล้เที่ยงเมื่อไหร่เป็นอันร้านแตกเมื่อนั้นค่ะ
ดูจากความเนืองแน่นของประชากรแล้ว
ก็พอจะเชื่อได้ว่าเป็นร้านยอดฮิตไประดับหนึ่งแล้ว

สวัสดีครับ

แค่ชื่อนี้ก็ตกใจแล้วกับชื่อทำไมตั้งชื่อว่าไก่ลืมตัวล่ะ
คือที่ร้านนะคะเราจะไม่ขายตัวไก่เลยค่ะเราจะมีแค่สัดส่วนไก่ค่ะ

ปกติในตู้ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้เขาจะห้อยไก่ห้อยไก่อะค่ะ

คือแยกชิ้นเรียบร้อยแล้ว ชำแหละหมดแล้ว ใช่ค่ะ ใช่

ไม่มีไก่เป็นตัวให้เห็น ใช่ค่ะ

ตั้งเองค่ะ มีร้านกาแฟอยู่ที่กรุงเทพด้วย ชื่องัวลืมตัว

ค่ะ

มีทั้งวัวมีทั้งไก่ เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันเลยนะครับผม ใช่

เป็นกรุงเทพเลยแล้วทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นี่ล่ะ
คือเรื่องของเรื่องคือชอบและรักในการทำก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
แล้วคือแต่ก่อนทำงานอยู่แต่ทีนี้เราอยากทำตามที่ตัวเองชอบ
แล้วก็เลยมาเที่ยวที่เนี่ยแล้วก็เลยมาเจอที่แห่งเนี้ยค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆแถวนี้
ก็แนะนำมาว่าต้องยังไงอะไรยังไง แล้วก็เปิดขึ้นมาค่ะ

เพราะคุณย่าอยู่กับคุณย่ามาตั้งแต่เด็กคุณย่าก็จะเขี้ยนตีมาตั้งแต่เด็ก
คุณย่าเขาจะเป็นคนจีนมาตั้งรกรากอยู่ที่ตลาดน้ำวัดลำพญาค่ะ
เพราะฉะนั้นถูกฝึกฝนตั้งแต่เด็กเลย

ใช่ค่ะมาจากคุณย่าด้วยแล้วก็หนูก็นำมาดัดแปลงด้วย
พัฒนาขึ้นว่าเราต้องทำยังไงให้ถูกใจคนแถวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ลองผิดลองถูกอยู่ประมาณเกือบหกเดือนค่ะ
ใช่ค่ะ เราลองยังไงลองให้คนของเราชิมหรือลองมาทำให้คนแถวนี้ชิม
คือเราทำให้แจกคนแถวนี้ด้วยค่ะ แจกพี่ๆ แล้วก็ เป็นการแนะนำตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เหรอ

โอเคค่ะ ได้น้องๆ ได้พี่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ได้คุณตาคุณยายมาทาน

เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะแล้วก็มีเส้นเล็กแห้งอัญชันค่ะ
ส่วนน้ำซุปของเราสามารถทำเป็นพวกซุปเปอร์ได้ค่ะเป็นต้มยำได้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวบุกเข้าไปดูในครัวเลยดีกว่าครับไปครับค่ะ

ว่าแต่ชิ้นส่วนแต่ละอย่างของไก่กระจัดกระจายไปอยู่ที่ไหนบ้าง

แต่ยังค่ะยังต้องอดใจรอไว้อีกแป๊บหนึ่ง
ช่วงหน้าค่อยมาล้วงลึกสูตรเด็ดเคล็ดลับจากร้านไก่ลืมตัวนะบางแสนกันต่อค่ะ

นิดเดียวหลุดออกมาเลยนะครับผม
รสชาติจัดจ้านถึงใจวัยรุ่นอย่างเราจริงจริง

เป็นเส้นเล็กแห้งอัญชันไก่ฉีกค่ะ
ถ้าเป็นแบบแห้งรสหวานจะนำจากซีอิ๊วดำ

ขอบคุณครับครับครับครับครับ